เมื่อวานทางกระทรวงสาธารณสุขแถลงออกมานะครับ
ว่ามีผู้ที่ได้รับวัคซีนสูตรผสม
กว่ารายไม่มีผลข้างเคียงใดทั้งสิ้น

เพราะว่าครูสาววัยสามสิบเก้าปีเสียชีวิต
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในอาคารพาณิชย์สามชั้น
ซึ่งเปิดเป็นโรงเรียนสอนพิเศษในเขตเทศบาลเมืองประจวบคลีขัน
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบภายในที่พักตรงนี้นะครับ
ในห้องนอนพบศพของนางสาวพงพักสัทธาโสพลอายุ สามสิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นครูสอนพิเศษและเป็นเจ้าของโรงเรียน
เสียชีวิตอยู่ในสภาพร่างกายเริ่มแข็ง
แล้วก็ร่างกายนั้นมีสีเขียวคล้ำแล้วนะครับ
จากการที่เจ้าหน้าที่ต้องสอบปากคำทางด้านของสามีผู้ตาย
ก็คือนายศักดิ์สิทธิ์ดุดวันอายุสี่สิบสี่ปี
ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะครับบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
กรกฎาคมนะครับตัวเขาเองแล้วก็ภรรยา
ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็คือแอสต้าเซนิก้านะครับ
ที่โรงพยาบาลประจวบคลีขัน
ก่อนหน้านี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วก็คือซีโนแวคครับ
พอกลับมานะฮะตัวภรรยามีอาการข้างเคียงเล็กน้อย

ตัวสามีก็ถามนะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ตัวภรรยานะครับก็บอกแค่ว่าปวดหัวตัวร้อนแล้วก็รู้สึกเหมือนมันหนาวคุณ
มีอาการสั่นนิดนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ได้ติดต่อไปทางโรงพยาบาลที่ไปฉีด
ทีนี้ก็ทำตามกินยาแก้ไข้ไป
พอช่วงเช้านะครับตัวภรรยาก็ยังไม่เป็นอะไรมาก
อาการก็ยังเหมือนเมื่อคืนคลั่นเนื้อคลั่นตัวแล้วก็ค่อนข้างจะปวดหัว
ภรรยาขอนอนพักผ่อนอยู่บนห้องก่อน
ส่วนตัวสามีเองนะครับเขาก็มีอาการเล็กน้อยเหมือนกันนะคุณนะ
เช่นปวดหัวนิดนึงแต่รู้สึกน้อยกว่าภรรยา
หนาวไหมหนาวนิดนึงแต่ไม่มากนะครับ
ทีนี้เขาก็ฝืนร่างกายลงมาทำงานดูแลลูกสาวสองคนที่ชั้นล่าง
แล้วก็ปล่อยให้ภรรยานอนพักอยู่บนห้องก็คิดว่าคงไม่มีอะไร
ทีนี้ตอนทุ่มหนึ่งนะคุณขึ้นไปดูปรากฏว่าภรรยาเนี่ยลำตัวเริ่มแข็งทื้อแล้ว
แล้วก็มีตามเนื้อตามตัวมีสีเขียวคล้ำแล้วนะคะ
ก่อนที่จะพบภรรยาเป็นแบบนั้นนะฮะ
คือเขาบอกว่าตอนที่ขึ้นไปดูภรรยา
ภรรยามีอาการหนักขึ้นในช่วงเย็นโดยมีอาการอาเจียนเยอะมาก
และตัวเขาก็ขึ้นไปดูอีกครั้งเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง
พบว่าภรรยาตัวแข็ง สีของผิวเนี่ยเขียวคล้ำแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบดูอีกทีไม่มีลมหายใจแล้วคุณ

ทีนี้ตัวสามีบอกว่าผมขอให้แพทย์ผ่าชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของภรรยาให้แน่ชัดเลย
คือภรรยาผมมีโรคประจำตัวก็คือโรคความดัน
แล้วก็กินยาความดันอยู่นะครับ

คุณหมอก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีผลต่อการฉีดวัคซีน

และทำให้ภรรยาจริงก็เป็นคนแข็งแรงนะ
มีแค่โรคนั้นที่ผมบอกกลับมาเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ทำให้ครอบครัวเขาก็สูญเสียความมั่นใจในเรื่องของวัคซีน
และความเชื่อมั่นในระบบการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขไทยด้วย
อันนี้เขาเปิดเผยออกมาแบบนี้เลยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการสอบสวนนะ
สาเหตุการเสียชีวิตของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าถ้าเป็นเคสของการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนสูตรผสมเนี่ย
มันจะกลายเป็นเคสแรกในประเทศไทยทันที
ที่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนสูตรผสม
ก็ต้องดูหลังจากนี้หลังจากชนะสูตรเนี่ย

เพราะบางคนบอกว่าอ้าวฉันฉีดซีโนแวค
ฉันกำลังจะนัดไปรับแอสต้าเข็มที่สองแบบนี้ค่ะ